ข่าวนี้ ที่นครศรีธรรมราชมันจบแล้วครับเจ้านาย

จบแล้วกรณีเสียปุ๋ยซึ่งเป็นคุณพ่อของเด็กผู้ชายคนหนึ่งอายุสิบขวบ

อันนี้คือภาพตอนที่คุณพ่อเนี่ยเอาไอ้พวกธุรกรรมการเงินมาให้ดูใช่ไหม
ดูเงินในบัญชีเนี่ยโอนออกโอนออกเนี่ย
ศูนย์ไปหนึ่งล้านสองแสนกับหกพันบาท

พ่อเชื่อสนิทใจเลยว่าลูกชายถูกแก๊งคอร์เซ็นเตอร์หลอก

แต่มันจบแล้วครับเจ้านาย พ่อต้องเข้าใจเลยว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้น ตำรวจออกมาอธิบาย ยังไงครับ อ้าว
ไม่ใช่นะพ่อไม่ใช่นะเป็นเพราะลูกชายไปเล่นเกมออนไลน์
แล้วเติมเงินซื้อไอเทม โอนออกไปเอง
ล้านสองเนี่ยนะปุ้ย ทั้งหมดเนี่ยนะ ไม่มีใครหลอกใช่ ใช่ค่ะ
เนี่ยข่าวนี้เป็นอุทาหรณ์มากสุดท้ายตำรวจอธิบาย
คุณพ่อก็เข้าใจนะพี่เบิร์ตคุณพ่อต้องเข้าใจนะคะ
นี่ค่ะคุณพ่อเนี่ยชื่อว่านรงฤทธิคงทองอายุสี่สิบเก้าปีนะคะ
เป็นพ่อค้าขายปุ๋ยอยู่ที่อำเภอเชียนใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช

แล้วก็มาร้องสื่อมวลชนอีกทางหนึ่งด้วยบอกว่า

หลอกลูกชายวัยสิบขวบให้โอนหลักฐาน
ส่งข้อมูลส่วนตัวโอนเงินจากบัญชีรวม หกสิบห้า ครั้ง
ตั้งแต่ เจ็ดถึงยี่สิบห้า กรกฎาคม
สูญเงินไปกว่าล้านสองแสนหกพันบาท

ล่าสุดค่ะผู้บังคับการสืบสวนสอบสวน
อาชญากรรมทางเทคโนโลยีห้า
พลตำรวจตรีชรินโกพัตตา
ท่านบอกว่าหลังจากที่ปรากฏเป็นข่าว
ทางตำรวจสืบสวนสอบสวนทางเทคโนโลยี
ก็ร่วมกับตำรวจโรงพักเชียนใหญ่
เชิญตัวนายนรงฤทธิ์ซึ่งเป็นพ่อ
แล้วก็ลูกชายวัยสิบขวบมาสอบถามอย่างละเอียด
และตรวจสอบการใช้โทรศัพท์มือถือ
ในที่สุดทราบว่านายนรงฤทธิ์เนี่ยคุณผู้ชม
เอาโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะของตัวเองนะ
ครับ สองเครื่อง ให้ลูกชายวัยสิบขวบ
ไปใช้เรียนออนไลน์ในช่วงที่โควิดระบาด
ช่วงนั้นต้องมีการเรียนการสอนผ่านออนไลน์ไม่ได้ไปเรียนออนไซต์ แล้วการ

งานแต่ละครั้งนายนรงฤทธิ์ผู้เป็นพ่อเนี่ยไม่ได้มีการเฝ้า
ผูกบัญชีไงแล้วมันแจ้งผ่านทางแอปพลิเคชันของธนาคารอยู่แล้วนะคะ
พอตรวจสอบอย่างละเอียดไปพบว่า
การทำธุรกรรมทุกครั้งเป็นการทำธุรกรรมโดยเจ้าของบัญชีเอง
ซึ่งก็คือลูกชายของคุณพ่อนั่นแหละค่ะ แล้วพ่อเองเนี่ยไม่ทราบรายละเอียดขั้นตอนดังกล่าว ครับ
ซึ่งการทำธุรกรรมแต่ละครั้งเนี่ยเป็นการชำระสินค้าเกี่ยวกับการเล่นเกมออนไลน์ทั้งสิ้น
จากการตรวจสอบเนี่ยนะคะตำรวจบอกว่า สองส่วนนะแบ่งเป็นสองส่วน
ก็คือส่วนแรกทำธุรกรรมด้านการเติมเงินเพื่อใช้ซื้อไอเทมเกม
กับส่วนที่สองธุรกรรมด้านการสนับสนุนผู้ทำคอนเทนต์ผ่านช่องยูทูป
การทำธุรกรรมแต่ละครั้งเป็นการทำจากมือถือสองเครื่อง
ก็คือทั้งสองเครื่องเป็นของคุณนรงฤทธิ์ ที่ให้ลูกชายไว้ใช้เรียนออนไลน์ ครับ
หลังจากที่ตำรวจไซเบอร์กับตำรวจโรงพักเชียนใหญ่
อธิบายชุดข้อมูลทั้งหมดจากหลักฐานที่มีให้คุณพ่อฟังคุณพ่อก็ต้องเข้าใจ
คุณพ่อบอกอ๋อเข้าใจแล้วนะคะว่าเงินเนี่ยมันหายไปไหน
ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากการรู้เท่าไม่ถึงการของลูก
แล้วตัวพ่อเองก็ไม่ได้นั่งกำกับดูแลตรวจสอบอย่างใกล้ชิดที่เอาโทรศัพท์มือถือของลูกเนี่ยไอ้มือถือของพ่อ
ไปให้ลูกเรียนออนไลน์เพราะฉะนั้นแล้วการสูญเงินล้านสองเนี่ยเนี่ยค่ะเป็นอุทาหรณ์เลยนะ
แล้วจะเอาคืนก็ไม่ได้ด้วยนะ เออลูกไปเติมตังเองอะเติมเกมเองอะ ไม่ได้ด้วย นะ ค่ะ พูดไม่ออกเลยข่าวนี้